เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี
ไปเจอกับคนดวงดีที่ไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่

ไอ้ไข่นี่มันต้องที่นครศรีธรรมราชใช่ไหม

ไม่ใช่ที่ราชบุรีจ้ะคุณชิสา
ราชบุรีก็มีเหมือนกันจ้ะแม่จ๋า อุ้ยเหรอจ๊ะ

ถ้าอย่างนั้นรอช้าไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับ

นี่ครับที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
คุณดูคุณดูโอ้โหของเล่นเด็กเพียบโดยเฉพาะหนังกะติ๊ก
คือที่นี่ชาวบ้านเขาต่างกันมาแก้บนรูปจำลองไอ้ไข่
คือเป็นเด็กผู้ชายที่ไม่สวมเสื้อผ้าแหละ
ที่เจ้าอาวาสวัดที่นี่นะครับที่จังหวัดราชบุรี
นำมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวนี้ไอ้ไข่มันดังไปทั่วประเทศแล้วบอกให้
มีหลายวัดเลยครับเอามาไว้ที่นี่ทำไม
เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้และทำบุญครับ
ซึ่งภายในสาราไอ้ไข่นะก็อย่างที่บอกที่เห็นในภาพ
ประทัดก็มีรูปปั้นแล้วก็มีหนังกะติ๊กรูปปั้นไก่เนี่ย

แล้วก็มีนี่ชุดทหารที่เยอะมากแล้วนิยมมาแก้บนกัน
เหรอแล้วคนดวงดีที่ผมพูดเป็นใครกัน

คุณวาสนาวิไลเกษมเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
แต่ไปขอพรถึงจังหวัดราชบุรี
ข้ามจังหวัดมาเลย แต่ก็ใกล้กันไง
ราชบุรีนครปฐมมันก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะครับ
คนไหนอะเสื้อสีส้มเนี่ยเธอคนนี้บอกว่า
เดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ก่อนวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะทำการประกาศเมื่องวดล่าสุดเนี่ย
แล้วเธออธิษฐานเลยนะวันนั้นว่าถ้าตนเองถูกรางวัลใหญ่ใหญ่
เป้งเลยนะจะมาแก้บนด้วยการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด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

ทำจนกว่าจะมีเสียงซาวมานี่แหละ ดิฉันนึกว่าคุณจะทำจนกว่าจะครบหมื่นนัด งั้นก็แหมน้ำลงน้ำลาย
เด็นกันหมดพอดีเอ้าเมื่อผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาคุณวาสนาเขา

ถูกรางวัลใหญ่จริงเธอบอกนะได้มาถึงแปดแสนแต่ไม่บอกนะว่าถูกรางวัลอะไรนะครับ
แต่ยังไงซะเมื่อถูกรางวัลบนเอาไว้นี่
มีชาวบ้านนะมากราบไหว้ขอพรแล้วก็นำสิ่งของมาแก้บน

เนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ทำให้มีชื่อเสียงที่เล่าลือปากต่อปาก
ทำให้มีคนมากราบไหว้เยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้พูดจริง

เมื่อวานมีคนนำประทัดมาแก้บนหลายรายเอาดูดิ

แล้วก็เวลาดึงออกมานึกว่าสายยาง เหมือนมารถ
ต้นไม้อะ เยอะมาก
แล้วเขานับรวมเมื่อวานนะ

โอ้ พอแล้วพอแล้ว

แค่ไม่ได้นอนเท่านั้นเอง
คืออาจจะหูอื้อหูชาไปแล้วจนเป็นแบบว่าปกติ

น้ำแดงของเล่นชุดเด็กหรืออะไรแบบนี้
พอจุดเสร็จเขาก็จะถามคนแถวนั้นแหละ
เป็นไงได้ยินไหมอะไรนะ
ออกแปลว่าไม่ได้ยิน ได้ยินไหมมันดังไปหรือเปล่า
คนแถวนั้นก็บอกว่าอะไรนะ แปลว่าแถวนั้นคนแถวนั้นไม่ได้ยิน
ไม่เหลือแล้วหูไปหมดแล้ว ไม่ได้ยินอะไรเลยคนแถวนั้น
ก็ไม่ใช่ว่าเบาไปแต่ไม่ได้ยิน ว้าว
เล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาเล่าให้ฟังเนี่ย
ผมขออนุญาตบอกคุณผู้ชมตรงว่าเรื่องของความศักดิ์สิทธิ
เรื่องของความเชื่อพวกนี้มันเป็นความเชื่อของคนแถวนั้น
แล้วเรื่องของบุญภาวาสนาส่งมันเป็นเรื่องของบุญกรรมของแต่ละคน
มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าไปไหว้ทุกคนแล้วได้ทุกคน
ใช่เพราะบางคนไปไหว้ไปแล้วไม่ได้กลับมาก็มีเหมือนกัน
ฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ